ไปทานของที่จัดได้ว่าแซ่บนัวกันต่อเลยดีกว่า
เรียกว่าแค่เมนูเนี่ยก็น่าสนใจแล้ว

เจ้าของร้านก็เด็ดไม่แพ้กัน

อ่า

เขาขายอยู่ที่ตลาดนัดตลาดชุมชนรถไฟถนนทองใหญ่

แทมแทม

ยำเขาใหญ่จริงแต่ใหญ่อะไรยังไงเนี่ย

คุณผู้ชมอ่านเอาเองก็เข้าใจกันนะคะ

แล้วเมนูเนี่ยก็ใหญ่ยิ่งมากเหมือนกันนะคะ
เพราะว่ารวมสูตรเมนูต่าง

นายรัชชานนท์ศรีสมบูรณ์ครับ

แล้วก็ไปทำงานที่ธนาคารมาแล้ว
หลายแห่งเป็นแปดปีแล้วนะ

อยู่กับชีวิตออฟฟิศแล้วมันเบื่อนะ

ก็เลยลองไปค้นหาเมนูอาหาร

ดีมากรสชาติเป็นที่ชื่นชอบ
ก็เลยเปิดร้านมานะคะ
ก็เลยเปิดเป็นร้านแบบที่เรียกได้ว่า

แล้วไม่แค่นั้นการแต่งตัวก็ต้องดึงดูดด้วย

คือมันก็มีความพิเศษหลายอย่างใช่ไหมคะ
ที่ใส่ชุดลิเกเนี่ยก็เพราะว่าส่วนตัวชอบ
หมอลำชอบร้องเพลงชอบแสดง
ก็แต่งชุดพระเอกหมอลำมาขายำด้วย
ครั้งแรกที่ใส่ก็บอกเขินหน่อยนะ
แต่ลูกค้าชอบไงมาเซลฟี่ด้วยนะคะ

ก็เลยทำให้ร้านนี้แหละเป็นที่รู้จักมีลูกค้ามากขึ้นเรื่อย
รายได้ก็ไม่ธรรมดาเอาแค่กำไรนะ แปดพันห้าร้อย บาทต่อวันเลยทีเดียว

คือยำของพี่เขาเนี่ยใส่ข้าวโพดลงไปด้วย
แล้วก็โรยมะม่วงที่ฝานเป็นเล็กแบบนี้

หอยแครงถูกแล้วก็ยังมีอีกอย่างอื่นด้วยนะ

ยำปูม้ายำกุ้งก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะ
ราคามีตั้งแต่สี่สิบบาทจนไปถึงสองร้อยห้าสิบบาท

รสชาตินี่เปรี้ยวหวานแซ่บเผ็ดปากเปิดปากโปกันเลยทีเดียว
คุณผู้ชมอยากจะไปแบบปากโป้
แบบซี่นะก็ไปเลยตั้งแต่หกโมงสี่โมงเย็นจนถึงสามทุ่มนะคะ

เพราะว่าแหมรสชาตินี่แซ่บซีดจริง
ต้องซูดต้องซีดยันนิ้วเลยคุณ